พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเล่นเอาตำรวจกู้ภัยเนี่ยวุ่นวายกันไปหมดเลยนะคะเมื่อชายคนหนึ่งเข้าไปปล่อยพลังที่อาคารรับรองของทหารเรือ

เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ไปที่ศาลด้วยนะจ๊ะ
ไม่ใช่สารไคฟงไม่ใช่สารอุทธรณ์แต่เป็นสารพระภูมิจ้ะ

นั่นเนี่ยไปราดน้ำราดน้ำแดงด้วยเออเอากับเขาสิคะ

คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าเกิดอะไร
เขาไปโดนตัวไหนมานะคะ
ลองฟังดิฉันเล่าหน่อยดีไหมคะ
ลักษณะก่อนเอาลักษณะผู้ชายคนนี้ก่อน
เดินโซไปเซมาแล้วไปที่ศาลตายายทำท่า
ยกมือคล้ายกับจะรำและปล่อยพลังงานอะไรสักอย่าง

ตุ๊กตานางรำภายในศาลออก
กู้ภัยและเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปนะคะ
เดี๋ยวต้องรอคุณตำรวจมาเจรจา
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในตัวแกเนี่ย
มีอาวุธมีดหรือว่ามีอาวุธปืนอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอตำรวจเพราะว่าตำรวจเองเขาจะรู้วิธี
เขามียุทธวิธีในการที่จะเข้าไปจับคนลักษณะแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงตำรวจเจรจาหน่อยค่ะ
เออมาทำอะไรครับพี่นะ อ๋อ เปิดศาลเนาะ เสร็จแล้วใช่ไหมพี่ เนาะ มันเปิดศาลครับ ไม่ยังไม่เสร็จผมไม่ล้าง พี่จะมาเช็ดให้เขาใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วก็รบกวนออกไปข้างนอกนะพี่เนาะ เพราะว่าเขามีคนมาพักนะพี่เนาะโอ้ เออที่เปิดศาลนะพี่เนาะ พี่ค่ะ รบกวนออกไปข้างนอกนะพี่เนาะ ผมทำเสร็จแล้ว ครับ ครับ ครับ ครับ
คุณตำรวจใจเย็นมาก
มาช่วยทำความสะอาด ค่ะ
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอาคารรับรองของทหารเรือ
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสี่ปี
ลักษณะพฤติกรรมของแกก็คือ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าอาคารตรงนี้แหละค่ะ
แล้วก็เดินเดินเข้ามา
ยกมือทำท่าปล่อยพลังใส่ทุกคนที่แกพบเห็น

ปล่อยพลังนะนะคุณผู้ชมอยากดูบรรยากาศช่วงแกปล่อยพลังไหม เดี๋ยวดูหน่อยค่ะ ครับ เอาตรงๆไปโดนตัวไหน
เราจะได้ ไม่ได้เล่นยาเนาะแต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาปล่อยพลังที่นี่ ปล่อยพลังทำไมครับ ไม่ได้เล่นยานะครับ มันเป็นหน้าที่ของผมครับ
ทำอะไรมาล่ะครับ ถึงต้องมาปล่อยพลัง ถ้าคนมีครูท่านั้น อ๋อ ทำยังไงปล่อยพลังทำให้ดูได้ไหมอะเห็นเมื่อเช้านี้เห็นเขาบอกว่า

นักข่าวก็ช่างไปถามเขาเนอะ

โอ้โหอุตส่าห์จะให้คุณผู้ชมดูท่าปล่อยพลังของแกหน่อย

ข้าเหนื่อยเจ้ามาแต่ใดเหรอ
อยากรู้ไหมสุดท้ายเจ้าต้องไปที่ไหน

ล่าสุดเบื้องต้นหลังจากที่ตำรวจจับตัวได้นี่นี่ค่ะ

ตำรวจพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักสพสัตหีบ
ก่อนที่จะปล่อยตัวกลับบ้านแล้วก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
บอกว่าหากมาบุกรุกศาลตายายอีก
คราวหน้าจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
เจ้าตัวเจ้าว่าไง
เจ้าตัวบอกว่าข้ารับปากว่าต่อไปข้าจะไม่ทำอีก
สุดท้ายนี่ค่ะก็กลับบ้านไปพักผ่อน
อืมแหมเหนื่อยก็กลับบ้านเนอะ